ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะอันนี้ชาวบ้านก็มาร้องเรียน
เป็นพฤติกรรมของแก๊งวัยรุ่นค่ะพี่อุ๋ยก่อเหตุบ่อยมากเลย
รวมกลุ่มกันเป็นแบบสิบคนยี่สิบคนนะคะ
แล้วสิ่งที่ก่อเหตุคือเอาก้อนหินปลายิงปืน
ปลาระเบิดปิงปองใส่บ้านคนใส่ร้านค้า
แล้วทำอย่างนี้บ่อยมากจนคนในหมู่บ้านเขาทนไม่ไหวค่ะ

สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะเขาก่อเหตุบ่อยหลายเหตุการณ์นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะรวมตัวกันสักสามสิบคนได้

ท้าทายกันขวางปลาก่อนหินยิงปืนโยนระเบิดปิงปอง
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมากนะคะแล้วเนี่ยก็ซิ่งรถจักรยานยนต์หนีกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองซำค่ะที่ตำบลเมืองลิงอำเภอจอมพระ
จังหวัดสุรินทร์ห้าทุ่มเมื่อวานนี้ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ตามคลิปภาพเลยนะคะชาวบ้านหนองซำเขารวมตัวกันยี่สิบคน
ขอเจอสื่อหน่อยขอให้สื่อเป็นกระบอกเสียงหน่อย
สะท้อนปัญหาให้เห็นหน่อยแล้วแก้ให้ด้วยได้ไหม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูให้หน่อยได้ไหมเขาชี้จุดเลยนะพี่อุ๋ย
ตามภาพเลยเห็นไหมคะ ชาวบ้านก็บอกเนี่ยตรงเนี้ย
เห็นร่องรอยไหมล่ะมันปลาหินกันมันปลาระเบิดปิงปองกันเกลือนพื้นไปหมด
เจ้าของคลิปค่ะนายวีระอายุห้าสิบสี่บอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงคนตะโกน
เลยออกมาดู วัยรุ่นสามสิบกว่าคน
รถจักรยานยนต์ประมาณสักยี่สิบคันขี่ออกมาจากหมู่บ้านอื่นนะคะ
แล้วมาท้าทายคู่กรณีให้ออกมาข้างนอก
ยิงปืนอย่างน้อยคือสามนัด
ปลาระเบิดปิงปองเป็นระยะระยะ
ถือมีดด้ามยาวแล้วลากไปกับพื้นนะคะพี่อุ๋ย
ลากให้มันมีเสียงดังเอามีดแบบลากไปอย่างนี้
โอ้โห ตะโกนท้าทายกันไปมา

ฝากตำรวจหน่อยฝากหน่วยงานในพื้นที่หน่อยหวาดภาวะกันมากค่ะ

ก่อกวนเมื่อคืนก็ประมาณ ตามผมดูโทรศัพท์ไปประมาณห้าทุ่มพอดีเป๊ะเลย ค่ะ
เมื่อคืนนั่นนี่ ห้าทุ่มห้าทุ่มเมื่อคืน ค่ะ

มันเว้นเว้นวักมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วแล้วมาอีกรอบหนึ่ง แต่บ่อย จำ
มีชาวบ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนางสาวรจนาอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าไอ้แก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้ มันก่อเหตุบ่อยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ค่ะแทบทุกคืน
ได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดดังแทบทุกคืน
แม่เธอป่วยต้องสะดุ้งตื่นแบบกลางดึกบ่อยมากอะค่ะ
พ่อของเธอเคยถูกคว่างมีดด้ามยาวใส่
โชคดีหลบทันก็เลยไม่เจ็บอะไร ถามว่าแล้วแจ้งตำรวจกันไหม
แจ้งตำรวจหรือยังโอ้โหเหตุการณ์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ
ชาวบ้านบอกว่าแจ้งแล้วค่ะเคยโทรแจ้งกันแล้วค่ะ
ตำรวจก็มาให้นะคะมาวนดูรอบหมู่บ้านแล้วก็กลับ
ไม่ได้จับใครไม่ได้ดำเนินคดีกับใคร
แต่ชาวบ้านบอกแล้วยังไงล่ะคะแล้วถ้าเกิดมีใครได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันจะยังไง
ทั้งมีดทั้งระเบิดที่เขาผลิตเองทั้งปืนทั้งอะไรเราก็ไม่รู้เนาะมันดังโป้งป้างเราก็คิดว่าเป็นปืนมั่งระเบิดมั่งเลยเนาะ เขาใช้เขาไงเขาขับมอ

มาแล้วก็กวนตะโกนบอกให้คนออกมาแล้วใครจะออกมาเนอะพี่เนาะ ลากมีดยาว
พื้นเนี่ยนะ ลากแล้วก็โยนไอ้ที่มันผลิตเองโยนใส่พื้นใส่เราใส่ตามหมู่บ้านตามหลังบ้าน
เราอย่างนี้นะคะแล้วก็ตะโกนบอกออกมาออกมา ก็ใครจะออกมาพี่เพิ่งจะออกมาพ่อก็คิดว่ามันขึ้นมากันหมดแล้วแกจะออกมาส่องดู โดนโยนมีดใส่ ไม่มีใครออก อืม
คุณผู้ชมคะแต่เราได้ข้อมูลมาเพิ่มเติม
แหล่งข่าวแจ้งมาแบบนี้นะคะบอกว่าไอ้แก๊งวัยรุ่นแก๊งเนี้ย
มันเป็นแก๊งวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกสีขาว อ่า

อันนี้เป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวนะคะเท็จจริงอย่างไรไม่ทราบ
เดี๋ยวรอตำรวจมาชี้แจงด้วยก็แล้วกัน
เป็นลูกหลานตำรวจที่สภ.เมืองลิงเนี่ยแหละค่ะ
อยู่ห่างจากหมู่บ้านไป สี่ห้า กิโล
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเป็นลูกหลานตำรวจหรือเปล่า
ตำรวจก็เลยไม่เห็นเคยจับใครไปดำเนินคดีเลย
ทั้งที่ชาวบ้านเดือดร้อนกันมาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว
จนถึงตอนนี้ยังไม่เลิกก่อกวนวุ่นวายกันเลย
แต่เดี๋ยวรอฟังข้อมูลจากทางตำรวจด้วยนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวเข้ามา
คือก็เข้าใจแหละบางทีตำรวจก็งานเยอะใช่ไหม
ค่ะหรือบางทีตำรวจมาถึงแล้วมันก็หนีกันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าก่อกวนบ่อยอย่างนี้คงต้องจับให้ชาวบ้านเขาสักรอบหนึ่ง
แล้วก็ไล่ไปถึงให้ถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของไอ้พวกนี้
ใช่ไหมว่าเออปล่อยลูกหลานมาอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วถ้ามีตำรวจเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ค่ะ